บอกเลยว่าอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตตอนนี้แทบทุกบ้านจะกลายเป็นสวนป่าย่อมกันอยู่แล้วนะคะ
ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายบ้านหันมาปลูกต้นไม้กันเยอะเลยค่ะ
ต้นไม้สวยงามรวมไปถึงจ๊ะอาสยามคนนี้นะคะ
สาวอารมณ์ดีขี้เล่นเธอบอกว่าอยากเปลี่ยนบ้านให้ดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็หาแรงบันดาลใจมาปลูกต้นไม้จัดสวนจะได้สบายใจ
ตอนนี้บ้านรกเกือบจะเป็นป่าอยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะจ๊ะเขาก็เลยขออวดต้นไม้จิ๋วที่ปลูกเอาไว้ทั้งหน้ากระจกในห้องน้ำซะหน่อยนะ
แต่ว่างานนี้หลายคนบอกว่าดูแล้วมันอึ้งนะ

ไอ้ต้นไม้ต้นนั้นมันบังอะไรอยู่หรือเปล่านะคะคือมองต้นไม้ไม่พอภาพหน้าท้องมันเบลอในกระจกสะดุดตามากกว่าค่ะ
สาวจ๊ะเขียนคอมเมนต์ดักแฟนไว้เลยบอกเลยว่าขอร้องนะคะอย่าซูม
ยิ่งห้ามก็ยิ่งยุคุณผู้ชมห้ามไม่ได้ค่ะซูมกันเพียบแน่ค่ะ
ไม่หวั่นค่ะคือด้วยความที่ ภาพอาจจะว่ามันไม่ค่อยจะคือแบบไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากนะคะ
ก็จะเห็นแค่แบบลางอะไรอย่างนี้นะคะ

เพราะว่าด้วยความที่ก่อนที่จะเป็นภาพเนี้ย

ถ้าภาพนี้นะคะที่ถ่ายกับต้นไม้
ที่แบบมันเซ็กซี่เกินไปหรืออะไรอย่างนี้
นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ชมเพื่อเป็นเพื่อความบันเทิงเนอะ
ช่วงนี้ทุกคนก็เครียดนะคะจ๊ะเองก็เครียดนะคะ ก็ขำๆกันแล้วกันนะคะ
เอาเป็นว่าขำไปแล้วกันนะคะแต่ว่าดูตอบคำถามจ๊ะก็นิ่งอยู่นะ
แต่ยังดีที่ตอนท้ายมีอมยิ้มให้นิดนึงน้องยืนยันแล้วว่าน้องใส่นะ
เราคนนอกอย่าไปเถียงเขาเขาบอกว่าใส่ก็คือใส่ รู้อยู่แล้วเขารู้กับตัวเองอยู่แล้วนะ